เรื่องนี้เมื่อวานนี้โอ้โหถือว่าให้น้ำหนักกับพื้นที่ข่าวนี้มากเลยนะ
กรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มนายวิรชาติที่เป็นนายกเทศตลุกดู่ที่อุทัยธานี
แล้วก็เป็นลูกเขยของคุณชาดากรณีที่มีการเรียกรับผลประโยชน์

ทีนี้พอเป็นลูกเขยของคุณชาดาแล้วเนี่ยต้องมาฟังในมุมพ่อตา
เอาจริงคุณชาดาก็สวมหมวกสองใบเหมือนกันนะในฐานะมธสองด้วย
ที่ต้องปราบปรามเรื่องนี้และในฐานะพ่อตา
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ปปปเนี่ยนะคะ
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบนำหมายสารเข้าไปจับกลุ่มนี่
นายวีรชาตินายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูที่อุทัยคาชุดนอนแบบนี้ค่ะ
กรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานประพฤติมิชอบ
พร้อมกับพวกห้าคนในห้าคนเนี่ยมีลูกน้องสองคนโดนจับไปก่อนที่ธนาคาร
และอีกสามคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่โดนจับเรื่องของการเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการ
ผ่านการประมูลจัดซื้อจัดจ้างทำระบบน้ำปลาปลาในพื้นที่หกแสนบาท
ทีนี้นายวีรชาติเนี่ยเป็นลูกเขยของนายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็นี่แหละ คุณชาดาเองก็กำกับดูแลงานปราบปรามผู้มีอิทธิพลในรัฐบาลนี้ อืม
คุณชาดาก็บอกเองว่าต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการตำรวจปปปก็ยืนยันนะ
ว่าการจับกลุ่มนี้มีการโทรคุยกับคุณชาดาคุณชาดาก็รับทราบปฏิบัติการจับกลุ่ม
แล้วก็ให้ไฟเขียวในการดำเนินการได้อย่างเต็มที่
เมื่อวานนี้ค่ะคุณชาดาออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนจริงรอรอตั้งแต่เช้าเลยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคุณชาดาก็มีมีงานที่ต้องไปกับท่านนายก แล้วหลังจากนั้นก็ พอมาที่สภา ครับ
ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยนะขอเข้าไปชี้แจงในที่ประชุมก่อน
แล้วอันนี้เป็นจังหวะที่ออกมาแล้วก็เปิดใจช่วงกลางวันพอดีเลยค่ะบอกกับสื่อมวลชน
แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังนะเพราะว่าคุณชาดาก็บอกนะถามนักข่าวคำถามแรกก่อนเลยว่า
คุณจะถามผมในฐานะอะไรในฐานะที่ผมเป็นมธสองใช่ไหมผมจะได้ตอบ
แต่เมื่อวานนี้ก็ตอบทั้งในมุมของรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ตอบในมุมของพ่อตาด้วย
คือคุณชาดาบอกว่าลูกเขยนายวีรชาติได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว
ก็คือห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหลังที่
หลังจากยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวน แล้วคุณชาดาก็บอกว่าผมอะ
ว่าต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อนแล้วยิ่งเป็นคนใกล้ชิด
ต้องมีจิตสำนึกมากกว่าคนอื่น
แล้วพูดถึงเรื่องของการลาออกด้วยเอาลองฟังดูค่ะ
ผมพูดไว้ก่อนหรือเปล่าว่า ผมต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน
ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกัน
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง
และในฐานะคนใกล้ชิดผมมีเรื่องมันต้องแสดงสปิริตมากกว่าคนอื่น
แล้วสิ่งที่สำคัญจับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่า
แล้วจะให้ผมทำไงครับ ด้วยความเคารพจริงๆ
อ๋อ อันนี้อันนี้พูดด้วยความเคารพใช่ไหม เออเออแต่ว่าผมสงสัยอย่าง หนึ่งนี่ค่ะโอ้ครับ เออ
ที่ท่านมทสองสั่งการให้ลูกเขยลาออกเนี่ยแล้วแล้วบอกด้วยว่าลูกเขย
เฮ้ยเองแสดงสปิริตต่อนะเองไม่ต้องลงนะเขาสมัครกันใหม่เองไม่ต้องลงนะ
ไม่ต้องลงแข่งไม่รู้ได้ได้สั่งต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ เมื่อวานนี้คือคุณชาดาก็พูดแหละบอกว่าถ้าสมมติเกิดว่า เออ
หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือพักการปฏิบัติหน้าที่รองก็ต้องขึ้นมาทำหน้าที่
แล้วทุกอย่างมันเหมือนจะถูกฟรีสไว้มันก็ไม่เป็นธรรมกับคนตลุกดูด้วย
ดังนั้นคุณลาออกเลยสิจะได้จัดการเลือกตั้งใหม่ทุกอย่าง
มันจะได้ดำเนินการไปได้อันนี้คือสิ่งที่คุณชาดาบอก
แต่ว่าในมุมของพ่อตาก็บอกว่าเรื่องครอบครัวผมยังรักกันดี
แล้วขอร้องนะว่าห้ามเอารูปลูกหลานผมไปออกเผยแพร่เป็นข่าวนะ
อันนี้จริงของท่านนะจริงของท่านนะก็อย่าไปลุกลามไปถึงครอบครัวเขา
นี่ค่ะแล้วก็หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จช่วงเวลาสั้นไม่กี่นาทีคุณผู้ชม
หลังจากนั้นคุณชาดาก็เข้าไปกอดคอนี่ค่ะนายกรวีปริศนานันทกุลสสบัญชีรายชื่อภูมิใจไทยเนี่ยค่ะ
แล้วก็เข้าไปประชุมคณะกรรมาธิการการปกครอง ในวาระพิจารณาจัดระเบียบสังคมและการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อันนี้ก็เป็นงานที่คุณชาดากำกับดูแลโดยตรงอยู่แล้ว ทีนี้การลาออกของลูกเขยคุณชาดานายวีรชาติเนี่ยนะ ดูสิ เขียนลายมือ เลยนะ เขียนลายมือเลย อืม โอ้เป็น ลายมือเขียนเลยเหรอ โอ้
เนื้อหาก็คือข้าพเจ้านายวีรชาตินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ได้ต้องคดีถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
แต่ข้าพเจ้าได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และเพื่อแสดงความรับผิดชอบในทางการเมือง
ที่จะไม่ทำให้เทศบาลตำบลตลุกดู
ตกอยู่ในสภาวะขาดผู้นำในการบริหารงาน
ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐและประชาชน
ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีความประสงค์นี่ค่ะ
ขอลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู
โดยมีผลในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม

จึงเรียนมาเพื่อทราบแล้วก็ลงชื่อ
นะคะ ก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษร

คือข่าวนี้เดิมทีเป็นนายกเทศมนตรี
นี่ก็โดนจับแบบนี้ก็ใหญ่แล้วนะ

ชุดจับกลุ่มนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู
ก็คือนายวีรชาติรัศมีพร้อมกับพวกห้าคน
คืออย่างนี้พลตำรวจตรีจรูลเกียรติ

แล้วท่านก็เปิดเผยว่ามีการรวบรวมพยานหลักฐาน

เป็นคลิปเสียงเป็นภาพเป็นไลน์ด้วยนะ

แต่ยังต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม

แล้วเดี๋ยวจะหาวิธีการทำให้จังหวัดอุทัยธานี

เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถทำงานได้
และย้ำว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม

เนี่ย นายชาดา
ก็โทรหาแล้วบอกว่าให้ทำทุกอย่าง

รับปากว่าจะไม่ให้ผู้กระทำผิด
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานครับ
ทุกอย่างเนี่ยพี่ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ไม่
เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการไปตามโมเดลตรงนั้น
คือท่านเราคุยกันแบบลูกผู้ชายนะว่า
เราเป็นห่วงเรื่องพยานต่าง
แล้วเราเป็นห่วงเรื่องการมายุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
ท่านรับปากว่าถ้าใครไปขวางเดี๋ยวท่านจะดำเนินการจัดการให้หมด
มีข่าวว่าจะให้กลับมา รับ ราชการตรงตำแหน่งเดิม
ผมก็เลยให้ให้ตำรวจเนี่ยไปประสานงานกับท่านผู้ว่านะครับ
แล้วก็เอาเอาคลิปเด็ดไปให้ดูอีก
ถ้ายังมาอย่างนี้มันจะอยู่กันได้ไหม
การกระทำความผิดมันชัดแจ้งขนาดนี้
ส่วนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็ ยังพูด ถึงการให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนว่ารู้รู้ทุกอย่าง
แม้ในชั้นสอบสวนเนี่ยจะให้การปฏิเสธ
แต่ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน

หากจับกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐในลักษณะแบบนี้
ก็จะดูเป็นรายกรณีครับเพื่อป้องกันการเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ท่านจรูนเกียรติเคยไปจับกลุ่มนายชาดาด้วยนะ
จากยุทธการฟ้าสางที่ปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่สแกกรังจังหวัดอุทัยธานี
เพราะตอนนั้นมีเหตุยิงกันในวงไฮโล
มีคนเสียชีวิตในสามศพแล้วก็เจ็บหลายรายด้วย
ครั้งนั้นก็ดำเนินคดีกับนายชาดาข้อหามีอาวุธสงครามในครอบครอง
ส่วนตัวกับนายชาดาว่าอย่าเลยนะ
อย่าให้มีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นี้
แล้วพลตำรวจตรีจรูลเกียรติก็บอกว่า
เนี่ยพอคุยกับนายชาดาก็เข้าใจกันดี

ความขัดแย้งเนี่ยมันมีลดลงไปพอสมควร
ก็เลยมั่นใจว่านายชาดาเนี่ยจะไม่มาก้าวก่ายคดีนี้
เพราะว่าเป็นคนผู้รู้เรื่องชัดเจน
นักเลงแยกแยะออกเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานครับคุณผู้ชม
ย้ำอีกทีว่า นายวีรชาตินายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูณตอนนี้
ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะจนกว่าจะมีคำพิพากษาสารนะครับ
ก็คือเป็นการแสดงความเป็นเขาเรียกอะไรใจนักเลงแหละ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณชาดาไม่ได้โทรไปบอก
ท่านจรูญเกียรติท่านจรูญเกียรติก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะ
เออนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นคุณชาดาเข้าไปกอดคอ
คุณกรวีใช่ไหมคุณกรวีใช่ไหมคือคุณกรวีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมธิการ
การปกครองสภาพผู้แทนรัศดรก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เขามาเปิดเผยในการประชุม
โอ๊ย ผมกับน้ำแข็งเมื่อกี้พยายามหา

ไม่มีอะไม่มีผู้มีอิทธิพลอะ
แม่ในข่าวไม่ได้บอก
กรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพักอะไรพักอะไร
พักภูมิใจไทยในฐานะประธานคณะกรรมธิการการปกครอง
สภาผู้แทนรัศดรเปิดเผยข้อมูลการสำรวจ
ผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
ให้ทุกจังหวัดส่งข้อมูลเข้ามาพบว่า
มีเพียงสิบจังหวัดคุณผู้ชมครับประเทศเราเจ็ดสิบหกจังหวัดใช่ไหม
มีเพียงสิบจังหวัดเท่านั้นนะที่ปลอดผู้มีอิทธิพลครับ
เนี่ยแต่เขาไม่ได้ระบุไงว่าประกอบไปด้วยจังหวัดอะไร

เป็นความลับทางราชการ
โอ้โหใช่

ไม่แต่อีกข้อมูลหนึ่งมันน่ากลัวมากนะ

พบมาเฟียแฝงอยู่ในพื้นที่มากถึงแปดร้อยห้าคน
มีหนึ่งร้อยแปดสิบคนเป็นผู้มีอิทธิพลจัดอยู่ในกลุ่มแดงแป๊ด

นะครับทั้งนี้คำจำกัดความของคำว่าผู้มีอิทธิพลของกระทรวงมหาทัย
หมายถึง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีการกระทำเอออยากรู้อยากรู้
หรือสั่งการให้กระทำละเมิดกฎหมาย
ใช้อำนาจการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานสถานะทางสังคม
และปัจจัยอื่นไปข่มเหงรังแก่ประชาชน
ซึ่งการกระทำผิดมีทั้งหมดสิบหกมูลฐาน
เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกไงว่า๑๘๐รายชื่ออยู่สีแดงใช่ป่ะ
คือมีอิทธิพลมีพฤติการใช้อิทธิพลในพื้นที่
แล้วอีกหกร้อยยี่สิบห้ารายชื่อเนี่ยเป็นผู้ที่เคยมีอิทธิพลแต่หยุดพฤติการแล้ว

ส่วนกรณีนี้โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
คณะกรรมธิการนี้ที่มีคุณกรวีเป็นประธาน
แล้วก็มาจากพักภูมิใจไทย
เขาสรุปว่าส่วนกรณีของนายวีรชาติลูกเขยของคุณชาดา
คุณกรวีบอกว่าไม่เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลนะ

ไอ้ที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ยความหมายเนี่ย

ไม่เข้าข่ายไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่กันแกล้งหรือรังแก่ประชาชน
นอกจากนี้คุณกรวียังเอ่ยชม ชมคุณชาดาที่แสดงสปิริต
ปกป้องลูกเขยแม้จะเป็นคนใกล้ชิดก็ไม่ไม่มีการละเว้นครับคุณผู้ชมฮะ
ขณะที่พี่ศรีครับศรีสุวรรณจัญญาผู้นำองค์กร
โอ้ชื่อใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจำนะเขาเป็นผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินแล้วนะ
อ่าเรียกร้องให้นายชาดาลาออกจากตำแหน่งนะครับมทสองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเลย
เพื่อแสดงสปิริต ซึ่งศรีสุวรรณนะครับอ้างบอกว่าคุณชาดาเนี่ยนะ
แสดงตัวมาตลอดว่าเป็นลูกผู้ชายชาตรีมีใจนักเลง
และได้รับแต่งตั้งให้ปราบผู้มีอิทธิพลและคนหัวประมูล
ฉะนั้นเมื่อคนในครอบครัวถูกกล่าวหาว่ามีส่วนสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้เสียเอง
คุณชาดาควรลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบให้สมกับฉายา
นักเลงจริงแห่งลุ่มน้ำสแก่กรังศรีสุวรรณจันยาครับ
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน